ดูเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกันไว้ดีกว่าน้องใบตอง
ใช่เรื่องที่ต้องฝากเตือนกันก็คือเรื่องของการเสี่ยงอันตราย

เรื่องของความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหลากหลายอาชีพแหละ
อย่างอาชีพเนี่ยตีพึ่งใช่ไหมหารังพึ่งก็เสี่ยงแล้ว
อาชีพอื่นก็เสี่ยงเหมือนกันโดยเฉพาะอาชีพช่างก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
คุณผู้ชมภาพมันอาจจะเบลอนะ
คือเราต้องเบลอไว้แต่เห็นตรงวงกลมสีแดงไหมนะ
เบลอไว้เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวและหวาดเสียวอะค่ะคุณผู้ชม
คือมันเป็นภาพของชายคนหนึ่ง
สันนิษฐานว่าเขาน่าจะเป็นช่างไฟนะ
แล้วก็ปีนบันไดไปบนเสาไฟฟ้าค่ะ
เพื่อจะไปซ่อมแซมอะไรบางอย่างบนสายไฟนะ
แต่ว่าคาดว่าเกิดความผิดพลาด
แล้วชายคนนี้โดนไฟช็อตคุณผู้ชม
ร่างของแกห้อยอยู่กับสายไฟอะเนี่ย
ดูขนาดเป็นภาพเบลอยังหวาดเสียวเลยค่ะ

ก็ทำยังไงดีเพราะว่ากระแสไฟมันถูกตัดไปหรือยังก็ไม่รู้
หรือว่ามันยังมีกระแสไฟอยู่ตรงนั้น
คือคนที่มามุงดูก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มากัน
แล้วการช่วยเหลือก็เริ่มต้นขึ้น

การช่วยเหลือเริ่มต้นขึ้นด้วยความรุ้นระทึกของชาวบ้านแถวนั้นมาก
พี่การไฟฟ้าที่มาช่วยนะคะเขาก็ปีนบันไดขึ้นไป
แล้วคือเขาตัดกระแสไฟก่อนนะ
ก่อนที่จะปีนไปตอนนี้ก็คือต้องตัดไฟแล้ว
แล้วก็ปีนขึ้นไปค่อยปีนขึ้นไป
เพื่อที่จะหย่อนร่างของช่างคนนี้ลงมาทีละนิดทีละนิดอะค่ะจนถึงพื้น
จากนั้นชาวบ้านก็จะช่วยกันปฐมพยาบาล
คือเขาเอาเชือกนะเอาเชือกในการคล้องตัวของพี่ช่างคนที่คนที่ถูกไฟช็อตอะ
เอาเชือกคล้องเพราะไม่รู้ว่าในตัวยังมีกระแสไฟอยู่หรือเปล่าคุณนึกออกไหม
แล้วค่อยโรยหย่อนร่างลงมาทีละนิดทีละนิดนะคะพอถึงพื้น
ก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
สุดท้ายพี่ช่างคนที่โดนไฟช็อตรอดชีวิตนะ
คุณ รอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์เลยต้องบอกว่าโชคดีมากๆแล้วก็ต้องฝากเรื่องนี้เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะเราจะต้องดูแลตัวเองดีๆ เดชบุญ
นะคะเซฟตัวเองมากในทุกสาขาอาชีพแหละไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะมัน
มีความเสี่ยงกันหมดอย่างที่บอก ไม่ใช่แค่ช่างนะคนทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆแบบนี้ก็เหมือนกัน ทุกอาชีพสติเนี่ยสำคัญมากความปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆเนาะ นิดเดียวเอง อื ม อืมครับ ใช่ค่ะใช่แค่นิดเดียวเองนะเอออาจจะแบบว่าประมาทเลินเล่อไป นิดเดียว อืม ค่ะค่ะ